ปมการเมืองทำลายความสุขคนไทย
นี่เป็นผลวิจัยจากซุปเปอร์โพลเขา
คือมันอยู่ไม่สุขไงเดี๋ยวก็ไถเดี๋ยวก็ดู
แล้วแต่ละคนเขาก็เคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์กัน

เขาบอกว่าประชาชนร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเก้า จากผลสำรวจความสุขประชาชน หนึ่งพันสอง

การเมืองปัจจุบันทำลายความสุขประชาชน
น่าเป็นห่วงคือความขัดแย้งทางการเมือง
เอาไปเปรียบเทียบกับช่วงเวลาการชุมนุม
ประท้วงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ

พาดหัวหน้าหนึ่งก็บอกว่าแผนเพื่อไทยแก้เกมงูเห่าเพ่นพ่าน
มอบนายกให้คั่วที่สามจับตามองการเมืองสัปดาห์นี้นะครับ
เริ่มกันที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทย
แต่ตอนนี้เรื่องของใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ใช่อย่างที่บอกว่าจากที่ว่ามันมีสองคั่ว
เอ้าคั่วที่สามโผล่มาจากไหน
นะครับตอนนี้คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ได้พูดถึงเรื่องของเสียง
ของฝ่ายประชาธิปไตยที่มี สองร้อยสี่สิบห้า เสียง
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่ามั่นคงแข็งแรงและรวมเสียงได้มากที่สุด
จากนี้ก็ต้องดูท่าทีพักขนาดกลาง
ว่าจะทำอย่างไรก็พร้อมปฏิบัติ
ยังไม่ได้คุยอะไรกับนายอนุทินชาญวิรากูล

หลังมีกระแสข่าวการผลักดัน
ถูกให้ไปเป็นนายยกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
โดยส่วนตัวคิดว่าไม่ได้ให้มาสนับสนุนพักเพื่อไทย
เป็นรัฐบาลหรือเป็นนายยกรัฐมนตรี
คือคุณหญิงสุดารัฐอธิบายแบบนี้
ว่าการที่พักเพื่อไทยอาจจะเป็นหัวหน้ากวนนะ
ในการที่จะรวมพักอื่นให้เป็นฝ่ายประชาธิปไตย
แต่ไม่ได้หมายถึงพักต่าง
ต้องมาสนับสนุนแคนดิเดตของพักเพื่อไทย
เป็นนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ใครจะเป็นก็ได้แต่ตอนนี้ขอให้ชัดดาวน์คอสชไปก่อน

ว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
ตอนนี้ขอเปลี่ยนสถานะคอสชขอจบคอสชให้ได้ซะก่อน

ส่วนพักขนาดกลางที่กล่าวถึง
ก็แน่นอนตอนนี้มีพักไหนบ้างล่ะคุณ
ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยรวมถึงชาติไทยพัฒนา
แม้ว่าจะมีจำนวนสอสอน้อยแต่ก็

ซึ่งคาดว่าพักภูมิใจไทยที่มีกระแสข่าวว่าอาจจะเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
และในโลกโซเชียลมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับจุดยืนของพักภูมิใจไทยจำนวนมาก
เรื่องนี้นะครับนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพัก
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คช่วงนี้โพสต์บ่อยหน่อย
โดยยกเอาคำพูดของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
ซึ่งก็มีความหมายว่าฉันจะทำให้ดีที่สุดนั่นคือทั้งหมดที่ฉันทำได้
แต่ก็มีคนทวงถามคุณอนุทินเยอะเลย
ว่าก่อนหน้านี้มีการพูดว่าอะไรบ้างที่ไม่สนับสนุนใครอะไรบ้างนะฮะ
ก็คุณอนุทินยังไม่ได้แสดงท่าทีออกมาชัดเจน

คือเขาบอกไว้อย่างหนึ่งว่าตอนนี้การเลือกตั้งเนี่ยมันผ่านไปแล้ว
มันเสร็จสิ้นแล้วมันเกิดมันได้เกิดขึ้นแล้วแล้วก็จบไปแล้ว เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองที่ผ่านการเลือกตั้งมาคือพรรคประชาธิปไตยเขาว่าอย่างนั้นไง สสเรียบร้อยแล้ว เออถือว่าเข้าสนามเหมือนกันหมดแล้วนะครับ คราวนี้คนก็เลยงงว่าเอ๊ะยังไงนะคะ ส่วนท่าที
ตามองมากสำหรับพรรคขนาดกลางอีกหนึ่งพรรคนะฮะก็คือพรรคประชาธิปัตย์คุณ ห้าสิบสอง เสียงของพรรคประชาธิปัตย์และที่สำคัญนะ สิบห้า พฤษภาคมนี้กลางสัป
ดาห์วันพุธนี้แล้วนะที่พรรคประชาธิปัตย์จะมีการประชุมเลือกหัวหน้าพรรคกันนะครับด้านของนายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อและประธาน
เพื่อไทยและมีข่าวออกมาเหลือเกินนะครับว่า
อาจจะดันให้นายอภิษฎเวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี

คุณอนุทินชาญวิรากูลจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับ
โดยนายชัวร์ยืนยันว่ายังไม่ได้รับการประสานการทับทามในเรื่องนี้
และต้องรอมติจากหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่
ที่จะมีการคัดเลือกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เสียก่อน

ต่อหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่นะครับ
ฟังเสียงของคุณชวนหลีกภัยนะฮะ โดยทั่วไปแล้วเรา พรรคก็จะถือหลัก ว่ามติของพรรคเป็นอย่างไร ทุกฝ่ายก็จะให้ความเคารพมติพรรคกัน เพราะฉะนั้นก่อนตัด
ใจอะไรนี่ก็ ต้องพิจารณาให้ถ่องแท้นะครับพอตัดสินไปแล้วเนี่ยจะไปกลับไปกลับมาก็จะมีปัญหาถึงนึกบอกว่าอย่าเพิ่งให้ความเห็นเรื่องเกี่ยวกับจะไปร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล ขณะนี้รอให้หัวหน้าและกรรมการบริหารชุดใหม่เขาได้
พิจารณาให้ถ่องแท้ตัดสินใจมาถึงตอนนั้นแล้ว ก็ทุกคนก็ต้องเคารพมติกันครับ

ส่วนทางด้านของนายพิสิทธิเวชชาชีวะอดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์เนี่ย

ว่าได้มีการไลน์คุยกับคุณอนุทินชาญวิรากูลเหมือนกัน

จะมีการดันให้คุณอภิษฎเวชาชีวะหรือคุณอนุทินเนี่ย

ก็ได้แต่คุยกันขำคุณอภิษฎบอกแบบนี้

พักจะประชุมการเลือกหัวหน้าพัก
กรรมการบริหารพรรคพุธนี้ สิบห้า พฤษภาคม
นะครับ เขาคุยกันเล่นดูเดือดกันเนอะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของ สิบเอ็ด พักการเมืองกันหน่อยดีไหมคะ
เพราะว่า สิบเอ็ด พรรคนี้เนี่ย พรรคเล็กพรรคจิ๋วเนี่ย

แล้วนะ ถูกต้องถ้าขาดพวกเขาคุณตั้งรัฐบาลไม่ได้นะ

ค่ำเมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนง
หัวหน้าพักประชานิยมในฐานะสมาชิกกลุ่มสิบเอ็ดพักการเมือง
เขาส่งหนังสือเชิญสื่อมวลชนแล้วระบุในจดหมายว่า
พักการเมืองเช่นพักประชานิยมพักพลังชาติไทย
พักประชาพิวัฒน์แล้วก็พักไทยศรีวิลัย

เพื่อดำเนินกิจกรรมทางการเมืองในเวลาบ่ายสองโมงตรงวันนี้ค่ะ

การแถลงจุดยืนนี้น่าจะเป็นความชัดเจนแหละว่า
จะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า
พักจิ๋วก็มีประชาพิวัฒน์พลังไทยรักไทย
ไทยศรีวิลัยประชานิยมพักครูไทยเพื่อประชาชน
ประชาธรรมไทยพลเมืองไทยประชาธิปไตยใหม่พลังธรรมใหม่
ไทยรักธรรม และก็ประชาชนปฏิรูป

เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาแถลงกันวันนี้บ่ายสองใช่ไหม ใช่
ไม่แน่ใจว่าจะร่วมไปในทิศทางเดียวกับประชาชนปฏิรูปหรือเปล่า
ตรงนี้สิมันเป็นคำพูดที่แปลกไง
คือนี่ไงพอคนเยอะพักเยอะ

ประชาชนก็เลยอยู่ไม่สุขเนี่ยว่าตกลงเอายังไงกันแน่
ชาชนปฏิรูปเข้าไปในทิศทางที่ชัดเจนนะ
ว่าเขาจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์

ส่วนบรรยากาศที่ลานโพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีการจัดกิจกรรม
ปิดสวิตช์สวไม่โหวตนายกค่ะ
ก็มีผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองหลายรายเข้าร่วมนะคะ
มีนางสาวชนทิชาแจ้งเร็ว นายอนุรักษ์เจนตวนิษฐ์
นายนครมาชิมอดีตสสพิศนุโลก

อดีตผู้สมัครสอสอแพร่พักไทยรักษาชาติ

แล้วก็มีประชาชนให้ความสนใจเยอะเลยทีเดียว
คำว่าปิดสวิตช์สวไม่โหวตนายก
จริงก็เป็นคำที่เราได้ยินบ่อยจากนายธนทร

ที่เขาบอกว่าเราทุกคนพักการเมืองทุกคนด้วยนะ

เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม

บอกเราต้องรวมกันให้ได้มากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบแปด เสียงก่อนนะฮะ
ทุกพักนะมารวมกันก่อนและปิดสวิตช์สวกันไปก่อน

ว่าเราจะให้ใครไว้ใจใครเป็นนายกรัฐมนตรีในกลุ่มของพวกเราเนี่ยนะครับ
ส่วนบรรยากาศการรายงานตัวของสอสอใหม่
วันที่ ห้า ที่อาคารรัฐสภาใหม่ถนนเกียรติกาย
ก็เงียบเหงาครับเนื่องจากมีสมาชิกมารายงานตัวเพียงห้าคน
ก็คือคุณชวนหลีกภัยคุณองค์อาจคล้ามภัยบูล
คุณอภิชัยเตชะอุบลคุณสาครเกี่ยวข้องจากภักดิ์ประชาธิปัตย์
แล้วก็มีจากภักดิ์พลังประชารัฐมาอีกหนึ่งคน
ก็คือคุณปฐมพงศ์ศูนย์จันทร์สสนครปฐม
รวมยอดสมาชิกมารายงานตัวแล้วทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบแปด คนนะครับ
ขณะที่ในวันนี้สสจากพักอนาคตใหม่ทั้ง แปดสิบ คน
ที่นำโดยนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก

รวมไปถึงนายสงครามกิจเลิศภัยโรธหัวหน้าภักดิ์เพื่อชาติ
ก็จะเดินทางมารายงานตัวในวันนี้เช่นเดียวกัน
สื่อมวลชนก็ไปจับจ้องอยู่ที่นั่นเหมือนกัน
รอว่านายธนทรจะมีการให้สัมภาษณ์อย่างไรต่อนะครับ